ค่ะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันหันมาดูที่หน้าจอหน่อย
จะทีวีมือถือแท็บเล็ตหรืออะไรก็ได้
อยากให้ช่วยกันดูทั้งห้าคนนี้ค่ะ
อยากให้ช่วยดูใบหน้าและจำทั้งห้าคนนี้ให้หน่อย
เขาหายตัวไปจากบ้านเนี่ยสองเดือนแล้ว
แล้วเป็นการหายตัวที่มีเงื่อนงำ

โดยญาติของทั้งห้าคนเป็นคนมาร้องผ่านสื่อ
บอกว่าอยากให้ช่วยตามหาครอบครัวครอบครัวนี้หน่อย
เพราะว่าเขาหายไปนานกว่าสองเดือน

ทั้งห้าคนไปพร้อมกันบนรถตู้ค่ะ
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยคุณน้ำฝนแล้วก็ญาติญาติ

ประกาศตามหาน้าสาวและหลานรวมห้าชีวิต
ที่ขาดการติดต่อไปนานกว่าสองเดือนแล้ว
โดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง

มีคุณอุสาปานรอดวัยสี่สิบสามปีนะคะ
แล้วก็มีนางสาวชนนิการโตชนก

น้องบีมเป็นลูกของคุณอุสา
มีเด็กชายพรพิพัฒน์หรือว่าน้องฟอร์ดวัยสิบสามปี
มีน้องยาสุมินหรือน้องรุ้งวัยยี่สิบสองปี
แล้วก็เด็กหญิงศิรประภาหรือน้องฟ้าใสวัยสิบสามปี
คนนี้หายตัวไปพร้อมกัน

ไปที่บ้านของคุณน้ำฝนที่เป็นคนโพสต์แจ้ง

เราอยากรู้ว่าเอ๊ะหายไปนานถึงสองเดือนขาดการติดต่อไปสองเดือนเลย

เธอเล่าบอกว่า คุณอุสาเนี่ยคือน้าสาวของเธอเอง
ส่วนเด็กมีศักดิ์เป็นน้องแล้วก็เป็นหลาน
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีเงื่อนงำแน่

เริ่มต้นคือน้องบีมน้องบีมคือลูกสาวคุณอุสาที่เป็นน้าเธอนะ
เขาไปทำงานที่ผับแห่งหนึ่งในเมืองสุราธานี
ไปเจอกับผู้หญิงที่ชื่อปลา
ซึ่งปลาเนี่ยติดต่อน้องบีมให้กับนายลมกรดแสงสว่างหรือในแบงค์
ให้รู้จักกันแล้วสุดท้ายบีมกับแบงค์ก็คบกันเป็นแฟน
ช่วงเดือนแรกแบงค์นี่โอ้โหสร้างตัวตนเลยนะ
บอกเป็นนักธุรกิจทำปั๊มน้ำมัน
หวังจะให้แม่น้องบิมก็คือน้าอุสาของเธอเนี่ย

ทุกครั้งเวลาแบงค์มาหาที่บ้าน

ตัดสัญญาณไวไฟปิดกล้องวงจรปิด

คือน้องฟ้าใสกับน้องฟอร์ดเป็นลูกบุญธรรม
แล้วก็จะให้เงินเดือนทุกเดือนเดือนละเจ็ดพันบาท
แปลกไปกว่านั้นช่วงเดือนหลัง
แบงค์เนี่ยชอบมาชวนน้าอุสาไปลงทุนด้วย

ที่อยู่บนเขาไปหนึ่งแปลงราคาประมาณสามแสนบาท
นัดมารับเงิน ยี่สิบสอง เมษายน

แล้วก็จ้างนายนพดลแสนเมืองอินวัยสี่สิบสองปี

มารับทั้งห้าคนจากบ้าน

มารับทั้งห้าคนออกไปจากบ้าน
ส่วนแบงค์ขับรถน้าอุสาออกไป
วันสุดท้ายที่คุณน้ำฝนบอกว่าได้เจอทั้งห้าคน
ก็คือวันที่แบงค์เนี่ยแวะมาหาเธอที่หน้าห้างแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสงศ์
ให้เซ็นเอกสารเกี่ยวกับรถของน้าอุสา
บอกตอนนั้นเธอยังเห็นทั้งห้าคนอยู่นะ
ทั้งห้าคนนั่งอยู่บนรถตู้สีขาวคันนี้

เธอบอกเธอสังเกตลักษณะทั้งห้าคนดูมีท่าทีหวาดกลัว
เธอก็บอกลงมาก่อนทุกคนลงมาเลยไม่ต้องไปกับแบงค์หรอก

ไม่มีใครยอมลงจากรถแม้แต่คนเดียว
เธอเลยบอกว่าก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย
จากวันนั้นยี่สิบสองเมษายน
ล่วงเลยมาถึง สิบสอง มิถุนายน
ตำรวจจับตัวนายนพดลคนที่ขับรถตู้คันสีขาวคันนี้

ตำรวจคุมตัวนพดลมาสอบสวนที่สพท่าสารา

ผมมีหน้าที่แค่ไปส่งเอง
ผมขับพาทั้งห้าคนและในแบงค์

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมารับไปอีกที

คือพูดพูดมันมันไม่ใช่เลยอะค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าเขาอยู่ในเครือข่ายเกี่ยวกับเครือข่ายค้ามนุษย์
อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าคิดคิดแล้วว่าคือน้องเราโดนหลอกแน่แน่ แล้วอีกอย่างก็คือ

หลังจากวันที่ยี่สิบสองแม่ก็บอกว่า

คิดแล้วว่าน้าได้เอารถไป

ก็คือตำรวจบอกว่ารถได้เจอที่เต็นต์ที่กรุงเทพ
ส่วนตัวหนูเองหนูก็คิดไปในทางที่

แต่ก็คือมันทำให้เราชวนคิดไปอย่างนั้นว่าคือ
อาจจะเอาน้องเราไปเกี่ยวกับในทางที่ไม่ดี

เพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมมาสองเดือนแล้ว
น้องยังไม่ได้มาเรียนหนังสือกับเขากับเพื่อนกับอะไร

คุณน้ำฝนบอกว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เจอทั้งห้าคน
เธอบอกว่าเห็นทั้งห้าคนดูมีท่าทีหวัดกลัว
อย่างน้องฟอร์ดเองก็คือเขาบอกใช้คำว่าสายตาดูสิ้นหวังมาก

ซึ่งตอนแรกเธอก็นึกว่าหลานชายแค่งอแงตามภาษาเด็ก
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่
ตำรวจจับตัวนพนลคนขับรถตู้ได้
มารู้ทีหลังที่บอกวันนั้นพยายามเรียกแล้วเรียกอีก
ทั้งห้าคนไม่ยอมลงจากรถใช่ไหมคะ
ทั้งห้าคนโดนปืนจี้ค่ะ

ทั้งห้าคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ถูกเอาปืนจี้ให้นั่งนิ่งบนรถ

เดือนเพิ่งมาตามนะเธอก็แจ้งความตลอดนะ

ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงอะค่ะ
น้องฝนนั้นตักไอศครีมให้เด็ก
แต่ว่ามีน้องฟอสคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพี่ฝนขอน้องไปอยู่ด้วยได้ไหม
แล้วพี่ฝนก็ตอบไปว่าอ่า ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเปิดเติมพี่ก็ไปส่งน้องฟอสที่บ้าน
แต่ว่าน้องไม่กล้าลงมาค่ะวันนั้นตอนที่ว่าน้องจะกินไอติมก็ไม่กล้าลงมา
ให้น้องฝนนั้นส่งไอศกรีมไป บนรถตู้เลยค่ะ ท่าทางเป็นยังไงมั่งดูกังวลดูอะไรไหม
ดูกังวลค่ะแล้วก็ คนกับจะคนชื่อแบงค์จะระวังตัวมาก
ระวังตัวเป็นพิเศษ ความรู้สึกเหมือนว่าบังคับเด็กๆแม่ลงมาค่ะ
ข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะ บีม ไปทำงานที่กรุงเทพเจอกับปลา
การครับเพราะปลาเป็นคนติดต่อให้แบงค์มาจีบบีมแล้วตกลงเป็นแฟนกัน
จากนั้นพอจีบกันแบงค์ก็เข้ามาตีสนิทจ้างนพดลคนขับรถตู้
ให้ไปรับทั้งห้าคน แล้วก็หายไปเลย
ตอนนี้แบงค์ลมกรดแสงสว่างทางขวามือ
นพดลคนขับรถตู้แล้วก็ปลาคนกลาง
ทั้งสามคนที่ถูกออกหมายจับจากศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชในข้อหา
ร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามันดา
และผู้ดูแลก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะ
ทีมข่าวส่งคุณอัพจิรายุทธ์ไปที่บ้านของในแบงค์
หรือนายลมกรดแสงสว่างวัยสามสิบหกปีคนนี้ค่ะ
ตามที่อยู่ในทะเบียนราชทะเบียนราชของแบงค์ระบุว่า
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เราตามขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะคะ
ทีมข่าวไปถึงบ้านหลังที่ระบุเอาไว้ว่าอยู่ในทะเบียนราชของแบงค์
เจ้าของบ้านเดินออกมางงพี่อุ๋ย

แบงค์เหรอแบงค์ไหนอะ

เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านนี้มานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ไม่เคยรู้จักคนชื่อแบงค์มาก่อน

เนี่ยคนนี้แบงค์คนนี้ครับไม่รู้จักจริงเหรอ

เขาบอกไม่รู้จักแบงค์ไหนไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
บอกไม่เป็นไรอาจจะเคยมาอยู่ก่อนหน้านี้หรือยังไงหรือเปล่า
ลองถามเพื่อนบ้านดูระแวกข้างข้างอ่า
เพื่อนบ้านและชาวบ้านใกล้เคียงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า

แสดงว่าอาจจะเอาชื่อไปสวมทะเบียนบ้านเขา

หรือไปเอาชื่อเอาบัตรอะไรยังไงใครมา

แต่ท่านผู้ชมครับห้าคนนี้นะฮะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะขณะนี้คือยังไม่รู้อยู่ไหน
และไม่รู้ว่าเป็นยังไงปลอดภัยหรือเปล่าด้วย
ฝากดูหน้าจำหน้าทั้งห้าคนไว้หน่อยแคปเอาไว้ก็ได้ค่ะ

แล้ว

เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้นะฮะ